คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวข่าวต่อไปกันบ้างนะคะไม่ใช่อะไรคุณผู้ชม
จะบอกว่าช่วงนี้โควิดใช่ป่ะอีเวนต์ก็ไม่ได้จัดดาราก็ไปร่วมงานร่วมเงินไม่ได้นะคะ
แต่ว่าทำงานอยู่บ้านติ๊กต๊อกก็แล้วอาหารก็แล้วปลูกต้นไม้ก็แล้ว
แม่ทำอะไรต่อดีทำสีผมดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ
นางเอกคนนี้เลยมินพิชยาคุณผู้ชม
บลูเกหรือว่าสีฟ้าเทานะคะคุณผู้ชมค่ะ
เป็นสิ่งที่น้องเนี่ยเขาอยากทำมาตั้งนานอยู่แล้ว
คุณผู้ชมเนี่ยทราบกันดีนะว่ามินเนี่ยเขาเป็นพรีเซนเตอร์เนาะ
ของผลิตภัณฑ์บำรุงเส้นผมมาโดยตลอดเลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นเขาเนี่ยผมยาวผมสลวยผมดำ
แต่ครั้งนี้เปลี่ยนช่องปุ๊บไงเป็นไงนะคะเป็นนักแสดงอิสระปุ๊บ

แฟนบอกให้สิบสิบสิบไม่มีหักละกัน

ต่อกันที่คนนี้ค่ะคุณโฟสกลรัฐค่ะ
นี่ดิฉันก็ชอบเพราะว่านางโคฟมาค่ะ
จากภาพยนตร์ชื่อดังนะคะนี่เป็นขั้นตอนในการทำ
เปลี่ยนสีผมเป็นสีส้มเลยค่ะตัดหน้ามาด้วยคุณผู้ชม
นี่นะคะมันเหมือนกับเรื่องนี้ค่ะเพราะว่าเธอได้แรงบันดาลใจมาจากซีรีส์เรื่องดัง
คือมันจะมีภาพใช่ภาพโปรโมทที่แบบนั่งอยู่ตรงตาราง
หมากรุกที่ฮอตเนี่ยคุณผู้ชมนะคะเลยถอดลุคมาเลยจ้า
ตรงนี้ถ้าแบบว่าไม่แน่จริงนี่ทำบางคนไม่รอดนะคือหน้าม้ามันค่อนข้างเต๋ออะ
นะคะเปรี้ยวแซ่บอยู่นะ จี๊ดอยู่เหมือนกันนะ
ยังมีอีกหนึ่งสาวสาวคนนี้ก็จี๊ดไม่แพ้กันค่ะเต้ยเจรินพรคุณผู้ชม
ปกติเต้ยจะแบ๊วน่ารักใช่ไหมแต่สลัดลุคมาในผมสีเทาเฮ้ย
มันได้นะว้าวซ่าอยู่เหมือนกันเด้อคือต้องบอกว่าหน้าสาวเต้ยเองเนี่ยก็น่ารักอยู่แล้ว
และที่สำคัญคือเต้ยเขาก็เคยเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับผลิตภัณฑ์บำรุงผมยี่ห้อหนึ่งด้วยเหมือนกัน
คือเอาจริงเห็นสามสาวทำแล้วเราสามคนก็อยากจะทำบ้างเหมือนกันเนาะ
เราสามคนหรือเปล่าหรือดิฉันเหมาไปเองอยากทำสีผมบ้างอะ ใส่วิกเอาละกันนะเพราะว่าสภาพผมตอนนี้ทงไม่ได้แล้วตอนนี้
ค่ะ จริง ๆ พี่แจ๊กกะลีนนะคะ ตัดหน้ามาแบบโฟไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าสองอาทิตย์เพิ่งหน้ามาได้ขนาดนี้นะคะ เต๋อไม่ ได้เลย อืม เอา เป็นว่า เออ แล้วแต่ใครชอบแล้วกัน เออเออ จริงพลอย ก็ก็ทำไฮไลท์เหมือนกันนะทำไฮไลท์งอก ไม่ได้ไม่ได้ทำตามเขาไม่ได้